ทุกปีที่เป็นช่วงนี้เป็นช่วงที่ทุเรียนนั้นมีผลผลิตออกสู่ท้องตลาดก็จะมีข่าวแบบนี้เป็นประจำ
ทุเรียนอ่อนทุเรียนแก่ก็ทะเลาะกันไประหว่างลูกค้ากับแม่ค้า
ล่าสุดก็มีคลิปคลิปหนึ่งนะฮะทางด้านของแม่ค้าเขาก็ถ่ายเอาไว้นะครับ
มีลูกค้าคนหนึ่งเข้าไปซื้อทุเรียนแต่เขาบอกว่าเดี๋ยวเขาจะขอปลอกเองละกัน
เขาเลือกเองแล้วเขาปลอกเองเพราะเขาเคยเป็นแม่ค้ามาก่อน
แม่ค้าก็อยากเลือกเองอยากปอกเองใช่ไหมก็ปอกไป
แต่ไม่ยอมเอามีดไปเจาะดูก่อนว่าเนื้อมันสุกหรือยัง
พอปลอกไปปลอกมามันอ่อนมันกินไม่ได้ก็โวยวายมีการทำร้ายร่างกายกัน
แล้วก็เอาทุเรียนไปทิ้งแล้วจ่ายเงินเพียงครึ่งเดียวด้วยนะ
ไปดูคลิปนี้กันก่อนครับ
ในคลิปนี้คนถ่ายคือแม่ค้าคนในคลิปเสื้อดำคือลูกค้านะครับ
เป็นเหตุการณ์ที่มีผู้หญิงคนนี้กำลังถ่ายคลิปต่อว่าแม่ค้าคือต่างฝ่ายต่างถ่ายครับ
บอกว่าแม่ค้าเนี่ยนำทุเรียนอ่อนมาขายจากนั้นทั้งสองฝ่ายก็โตเถียงกันไปมา
ก่อนจะมีการฉุดกระชากแขนไปมาจนฝ่ายแม่ค้าในบาดเจ็บเล็กน้อยที่แขนนะครับ
พร้อมระบุข้อความว่าระวังกันหน่อยนะคะแม่ค้าทุเรียนนะฮะ
แกว่าอ่อน มันจะมีมนุษย์ป้าหลายประประเภทนะที่เลือกเองปอกเอง

มาทำร้ายแม่ค้าทุเรียนของเราด้วยนะครับ

ลูกค้าถ้าซื้อไปแล้วได้ไปไม่พอใจสามารถเอาของเอาสินค้าเอาทุเรียนไปเปลี่ยนใหม่ได้

ซึ่งเป็นร้านที่มีชื่อเสียงและเปิดมานานหลายสิบปี
เป็นร้านขายผลไม้ตามฤดูกาล
การกระทำของลูกค้าคนนี้คาดว่าน่าจะ ต้องการเข้าไปหาเรื่องมากกว่านะครับ ก็ยืนตอบคนเดียว
ทีมข่าวเราก็ลงพื้นที่ไปไปเจอที่นี่ครับร้านเล็กผลไม้อยู่ที่ริมถนนบ้านเกาะ
ฤดูกาลก็มีทั้งทุเรียนทั้งส้มทั้งมะม่วงก็ค้ากันไปนะครับ โดยมีการสอบถามจากนางสาวสุนามรี ย่องอติเป็นเจ้าของร้านเล่าแบบนี้
ลูกค้าคนนี้ในวันที่เกิดเหตุก็ไปซื้อทุเรียน
อ้างว่าฉันเนี่ยนะเป็นแม่ค้าทุเรียนมาก่อนเดี๋ยวฉันขอปอกเองละกัน

โดยไม่ได้มีการใช้มีดเนี่ย
ปกติเขาจะมีการใช้มีดปลายแหลมเนอะ
เฉือนไปแงะดูว่าเนื้อมันอ่อนหรือเปล่าหรือมันกินได้หรือยังอะไรอย่างนี้นะฮะ
ปรากฏว่าทุเรียนที่คนที่เขาอ้างเป็นแม่ค้าเลือกไปเองเนี่ยมันอ่อน
แล้วก็โวยวายขึ้นมาเริ่มบ่ายเบียงไม่ยอมจ่ายเงินแถม

แล้วก็นำทุเรียนที่เขาเลือกเองปอกเองไปทิ้งข้างทาง
แล้วก็จ่ายเงินเพียงครึ่งเดียวคือ๑๗๐บาท
ทั้งที่ตกลงกันไว้ที่สามร้อยห้าสิบบาท

เขาจะไม่อยากจ่ายตังค์หนูก็เลยว่าพี่ พี่ทำอย่างนี้ไม่ได้มันเสียหายลงทุนก็เยอะทุเรียนอะลงทุนเยอะมาก
ลูกนึงตั้งหลายร้อยวันนั้นเขาซื้อสามร้อยห้าสิบ เขาเข้ามาแกะเองหนูก็เลยหนูก็เลย บ่นว่าเอ้าทำไมแม่ค้าทุเรียน
แกะเองแล้วรู้ว่าทุเรียนมันไม่สุกทุเรียนมันอ่อนแล้วแกะออกทำไมทำไมไม่ขอเปลี่ยนแต่
กหนูว่าอย่างเงี้ยแกก็แกะของแกแกะแบบไม่สวย
ก็ชิมดูมันก็เป็นมันมันหวานหวานนิดนึงทุเรียนมันห่ำ แล้วเขาแกะไปกี่ลูกครับ แกะไปลูกนึงเขาจะเปลี่ยนไงหนูก็เลยไม่ให้เปลี่ยนเพราะว่าลูกแรกก็ยังสวยอยู่แล้วก็แกะไม่สวย พร้อมกันนี้นะฮะเจ้าของร้านก็ยังบอกว่าหลังเกิดเหตุก็ไปแจ้งตำรวจเอาไว้แล้วแต่ว่าตำรวจนั้น

ก็ให้ยอมลูกค้าไปแล้วกันนะ

ก่อนนำคลิปดังกล่าวไปเตือนแม่ค้าด้วยกันว่าระวังกันด้วย
แล้วก็ไม่อยากให้ลูกค้าคนนี้ไปก่อเหตุที่ร้านอื่นอีก

คือก็เลือกเองปอกเองอะนะฮะ
แต่พูดถึงเรื่องทุเรียนอ่อนก็ต้องย้ำด้วยค่ะ
เพราะว่าทางกรมส่งเสริมการเกษตรก็ย้ำมาว่า
เกษตรกรพ่อค้าแม่ค้าไม่ควรตัดทุเรียนอ่อนมาขาย
คือมันผิดทั้งอาญาผิดทั้งพรบคุ้มครองผู้บริโภค
โทษเนี่ยนะคะคือจำคุกสามปีปรับไม่เกินหกหมื่นบาท